ที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
คุณชนะคะคุณมีบ้านหรือยังคะ
มีมีบ้านอยู่อยู่บ้านไม่ได้อยู่ใต้สะพานลอย

แต่ว่าคุณมีบ้านสำหรับที่อยู่เป็นบ้านหลังสุดท้ายหรือยัง
ถ้ายังอยากจะเชิญชวนให้คุณชนะไปดูไปเลือกดู
เพราะว่าที่จังหวัดอ่างทองเขาฮือฮากับบ้านหลังสุดท้ายค่ะ
นี่ค่ะ นี่คือบ้านหลังสุดท้ายของผู้วายชน
มันคือโรงศพค่ะ

คุณเห็นโรงศพแล้วคุณหลั่งน้ำตาไหม
ตอนนี้น้ำตาเริ่มจะหลั่งออกมาแล้วฮะ
คือโรงศพอันนี้มันถูกออกแบบแล้วก็สร้างขึ้นมาให้กับเหมือนเหมือนกับบ้านนะคะคุณ
สวยงามแล้วก็อลังการด้วยนะครับ

มีทั้งที่ดินมีทั้งรถยนต์มีเฟอร์นิเจอร์ครบครัน
พร้อมอยู่สะดวกสบายมากคุณชนะ

ที่ร้านพรทิพย์หีบศพเนี่ยนะคะอยู่เลขที่ หนึ่งหกสามทับแปด หมู่เจ็ด ตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ

นางสาวพรทิพย์พระอบทองเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่า
ทางร้านเนี่ยจะจำหน่ายทั้งโรงศพทั้งอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ที่จัดทำในงานศพเนี่ยค่ะ
ไปจนถึงรับจัดงานศพในรูปแบบที่ลูกค้าต้องการ
คุณชนะคุณวางแผนล่วงหน้าได้เลยนะชีวิตคุณนะ
อยากจะออกแบบออกมาให้งานศพเป็นแบบไหน
ทางร้านเนี่ยจัดให้เลยโดยเฉพาะโรงศพรูปบ้าน
อยากได้บ้านหลังเล็กหลังใหญ่มีที่ดินขนาดไหนบอกเลยนะคะ
ไม่ได้แค่แปลกอย่างเดียวไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวนะ
แต่ว่าเป็นเสมือนบ้านหลังสุดท้ายของผู้วายชน
ตามความเชื่อที่ว่าบ้านนี้จะติดตัวผู้วายชนไปอีกด้วย
เอางี้ละกันน้องใบตอง แฟร์แมนบอกราคามาเลย จ้า
จะซื้อใช่ไหม สนใจใช่ไหมไม่ต้องมีเงินเยอะค่ะเดี๋ยวจะซื้อเอาไว้
เพราะว่าราคาเนี่ยมีตั้งแต่ถูกไปจนถึงแพงแล้วแต่ความพึงพอใจของผู้ซื้อผู้หาก็เหมือนบ้านทั่วไป
แต่เริ่มตั้งแต่ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เชื่อว่าจริงๆอะไม่ได้มีใครอยากจะตายหรอก
แต่ว่ามันเขาบอกว่าคนเราเนี่ยหลีกหนีความตายไม่ได้แต่เราก็บอกไว้
เผื่อมีใครสนใจอยากจะเลือกซื้อเลือกหาคือบ้านที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยเราก็เลือกตามความพอใจของเราแล้วใช่ไหม
แต่พอเราจะตายเราก็อยากจะเลือกสิ่งที่เราพึงพอใจเป็นสิ่งสุดท้ายเหมือนกัน เขาก็เลยเรียกว่าเป็นบ้านหลังสุดท้ายของชีวิต เออ เอา
คือบ้านหลังสุดท้ายเนี่ยบางทีเราก็ต้องคิดเอาไว้เนาะดีแล้วที่น้องใบตองอุตส่าห์มาบอกผมงั้นเดี๋ยวจะรีบไปดาวน์เลย